ทีนี้เนี่ยก็มาเชื่อมโยงดูเรื่องของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์กันหน่อยนะคะ
ทางหน่วยงานภาครัฐก็ยืนยันว่าเป็นกฎหมายที่จำเป็นต้องมี
เพื่อเป็นการป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จในโลกโซเชียลนะคะ
ในการแสดงออกถึงจุดยืนว่าเขาไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้
เขายกระดับอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เมื่อคืนนี้นี่เองเขาโพสต์เฟซบุ๊กเลย
บอกว่าเขาเนี่ยเจาะข้อมูลการออกหมายจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เรียบร้อยแล้ว
เป็นภาพการเจาะเข้าระบบการออกหมายจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเขาย้ำว่านี่เป็นการเปิดบ้านลุงตู่วันที่สาม
เพราะว่าหน่วยอยากจะจัดให้เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ถ้าไม่ทันจะเปิดข้อมูลช่วงปีใหม่นี้แทน
เขาไปเยี่ยมบ้านสองครั้งแล้ว

คราวนี้เป็นการเปิดข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานทดสอบระบบเฝ้าติดตามออนไลน์
เพื่อตอบโต้กองทัพบกกรณีออกมาปฏิเสธการสั่งซื้อเครื่องมือถอดรหัส
แถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์การเซ็นเซอร์ในประเทศไทย
โดยพูดถึงร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิด
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติผ่านร่างนี้

แม้ว่าจะมีประชาชนลงชื่อต่อต้านกว่า สามแสนหกหมื่น ชื่อ
กลุ่มนี้เขาบอกว่ากฎหมายนี้มันเป็นเหมือนขั้นตอนสุดท้าย
ของการควบคุมการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองในประเทศไทย
หลังจากไทยผ่านกฎหมายนี้เว็บไซต์ของรัฐบาลหลายแห่ง

กลุ่มนี้บอกด้วยว่าจะไม่ยอมนิ่งเฉยให้กับประเทศไหน

เขาย้ำว่ารัฐบาลไทยต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำกับประชาชน
และการคุมการการวิจัตริย์
The price of your oppression against your own people. You can arrest us, but you cannot arrest an idea. Operation Single Gateway. ด้านพลเอกสุรพงษ์สุวรรณ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ยืนยันนะคะว่าทางกองทัพได้ป้องกันภัยจากไซเบอร์มาหลาย
ปีแล้ว ซึ่งกองทัพในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกก็ทำเช่นเดียวกัน เพราะการโจมตีทางไซเบอร์อาจเป็น
วุธที่สำคัญได้ในอนาคต และในหลาย ๆ ประเทศต่างก็มีหน่วยงาน
ที่ทำหน้าที่ต่อต้านการคุกคามทางไซเบอร์หรือนักรบไซเบอร์อยู่เหมือนกัน
ในส่วนของประเทศไทยยังอยู่ในขั้นตอนของการเริ่มต้นค่ะ
ปริมาณงานยังไม่มากนัก
แต่ก็ต้องปรับปรุงและพัฒนาด้านเทคโนโลยีต่อไปเรื่อยๆนะคะ